เพื่อไปสัมผัสกับวิถีชาวบ้านครับ

นี่คือเสน่ห์และเอกลักษณ์ของเราชาวต่างชาติสนใจก็ไปกันที่นี่
ที่ตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
มากันเพียบมาที่โฮมสเตย์ที่นี่
เขาบอกว่านี่คือศูนย์เรียนรู้จริง

ตื่นเช้ามามีมะคุเทศนำเที่ยว
นำนักท่องเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างเรียกได้ว่า
ตลอดกันทั้งวันสนุกสนานทั้งวัน
เริ่มต้นมาจวดน้ำมะพร้าวหน่อย

ชาวต่างชาติเขาชอบนะน้ำมะพร้าว

เริ่มต้นนะสำหรับกิจกรรมที่นี่นะ
รวมถึงการทำขนมและการสาธิต
ในการทำขนมตั้งแต่การปอกใบมะพร้าว
ขูดมะพร้าวห่อขนมการยาก
ชิมขนมของดีของเด็ดในชุมชน

แต่ถ้าคุณอ่านเป็นภาษาไทยเนี่ยเขานั่งฟังอยู่เขาไม่เข้าใจ

ชอบก็ต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษ ค่ะ

ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเดี๋ยวเขาจะไปทำเป็นเต้าหู้
คุณคะเอาภาษาไทยดีกว่า
คนไทยทั้งฝรั่งชาติแล้วตอนนี้ เอางี้เอา
ที่เห็นเนี่ยทุกกิจกรรมเนี่ย
ตัวชาวต่างชาติเขาชอบมาก
ก็คือดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
เป็นอย่างดีและเขาชอบทำจริงนะ
ฝรั่งเนี่ยเวลาเขามาเนี่ยเขาอยากจะทำพวกกิจกรรมต่าง
ที่ชาวบ้านเขาทำเนี่ยเขาอยากรู้ว่าวิถีชาวบ้านคืออะไร

อันนี้ปลาร้าขูดมะพร้าว

คุณอย่าลืมฝรั่งสิฝรั่งคืออะไร

โคโคนัสมะพร้าวแควกก็คือขูด

คุณสุมาตรอินทรมณีประธานชุมชนท่องเที่ยวคลองน้อยบอกว่า
กิจกรรมที่จัดสรรให้นักท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นวิถีชุมชนอย่างแท้จริง
และตอนนี้มีแนวโน้มว่านักท่องเที่ยวจะเข้าพื้นที่เพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะนั่งเรือต่อไปสมุยด้วย ใช่ไหมล่ะ เออ
คุณดูนะครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวเขาชอบมากเรื่องของการตก
กุ้งแม่น้ำที่สุราชนี่เขาก็ดังเหมือนกันนะ

เนี่ยเออคือที่นี่มันมีครบอะมีเขามีทะเล
ใช่งั้นเราอยากฟังความรู้สึกของพี่ฝรั่งนักท่องเที่ยวต่างชาติบ้างไหม

ผมไม่แปลแต่ผมมีคุณโจโจ้ทีมงานนักบรรยาย โจโจ้โปรดักชั่น
นักภาคระดับตำนานพร้อม อะงั้นพร้อมแล้ว
มันน่าสนใจมากเลยนะคะ พวกเราได้รับความรู้มากเลย
ไกด์ช่วยเหลือพวกเราดีมาก ได้รับความรู้มากจริงๆ
โดยเฉพาะวิถีของชาวชุมชนน่าสนใจมากๆค่ะ
อย่าให้เลยวันหลัง หยอกเล่น

ไปถามท่านนี้บ้างครับคุณนันทวันสิริโภคภัทรนะครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บอกว่าชุมชนแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชน
ที่มีความเข้มแข็งในเรื่องการท่องเที่ยว
แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นให้ได้ทำตาม
ลองปรับใช้มันไม่ใช่ว่าจะต้องทำตามหมดทุกอย่างนะ
ให้มันเข้ากับชุมชนของคุณในแต่ละพื้นที่

ดึงจุดเด่นดึงสิ่งที่มันไม่เหมือนซ้ำไม่เหมือนที่ไหน
เพราะว่าไม่ใช่แค่ฝรั่งเขาชอบลงใต้ไปเที่ยวทะเล
ทางภาคเหนือ โอ้เชียงใหม่เยอะชาวต่างชาติเยอะมาก
อีสานก็ชอบกันหลาย คน อีสานก็ ชอบไปหรืออย่างล่าสุดที่ผมไปมา
จังหวัดกาญจนบุรีทางฝั่งนั้นฝรั่งเขาก็ชอบไปเพราะเขาชอบไปเที่ยวแม่น้ำแควน้อย
ได้ได้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ อะไรอย่างนี้ เออ น่าสนใจแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ถูกต้อง
ใครที่มีวิถีชีวิตชุมชนมีสวนมีฟาร์มมีพื้นที่ก็ลองปรับดูได้
ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะเล็กน้อยคุณทำได้ก็ถือว่า
ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยได้เผยแพร่และอนุรักษ์เรื่องราวดีๆของบ้านเราด้วย
ช่วงนี้อย่างที่บอกแหละว่านักท่องเที่ยวไม่ใช่แค่ฝรั่งตะวันตกตะวันออกนะ
มาหมดเลยอะทั่วทุกภูมิภาคก็มาเยือนเมืองไทยเรา